พาคุณผู้ชมไปดูรถแข่งกันหน่อยปกติคำว่ารถแข่งเนี่ยต้องอยู่ในสนามแข่ง
อันนี้อยู่ที่ถนนเจริญกรุงเอ๊ะแล้วรถอะไรไปแข่งที่ถนนเจริญกรุง
รถเมย์ไงคะรถเมย์มินิบัสไงคะขับแข่งกันนะคะ
ขับแข่งกันจนถึงขั้นทำให้ผู้โดยสารหนีลงมาในช่วงติดไฟแดง

สภาพนี่คือไปพวกเราหนีตายดีกว่าไม่อยู่แล้ว
ไม่น่าอยู่ได้ ไม่คิดว่าขับมอไซค์กันอยู่เหรอ
แล้วไม่มีการจอดให้ผู้โดยสารลงนะ ถ้าคุณอยากลง ไม่ไม่

นี่ขับแข่งกันไปตลอดทางเลยคุณปัด

เขาคงคิดว่ารถเขาเล็กเนอะ

เป็นรถโดยสารนะคะนี่เป็นคลิป
จากหมวกกันน็อกกล้องที่ติดหมวกกันน็อก

บันทึกภาพไว้ได้ทั้งหมดเลยนะคะ

ถนนเจริญกรุงระหว่างถนน

แล้วก็ปาดหน้าคันอื่นแซงกัน

แบบนี้หลายกิโลเพื่ออะไรเพื่อจะแย่งลูกค้ากัน

มันต้องแย่งลูกค้ากันใช่คือหลังจากที่คลิปนี้ผ่านไปสักพัก
ผ่านไปหลายกิโลและปรากฏว่ามีคนลงมาจากรถเป็นผู้โดยสาร
ลักษณะวิ่งหนีตายกันลงมานั่นคือช่วงที่เขาไปติดไฟแดง
ไปติดไฟแดงมันก็ต้องหยุดนะนะ ไม่งั้นตำรวจก็มานะ ใช่ใช่ นี่ไง
หนีตายเลยค่ะเนี่ยค่ะวิ่งลงมาเลยนะคะ
แต่สรุปสุดท้ายแล้วเหตุการณ์นี้จบตรงที่ไฟเขียวค่ะ
พอไฟเขียวปุ๊บต่างคนต่างแยก ลูกค้าคุณไม่อยู่แล้วนะคะ
คุณแย่งลูกค้ากันแต่ลูกค้าคุณไม่อยู่เลยสักคนตอนนี้

ชาวเน็ตที่ได้ดูคลิปมาแสดงความคิดเห็นบอกว่า
หนึ่งเนี่ยเส้นนี้แย่งลูกค้าประจำ
และฝากด้วยค่ะฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
กรมการขนส่งทางบกดูแล้วเรียกหน่อย
เรียกไปปรับหน่อยเรียกไปจัดการ
แค่ปรับนะฮะพักได้พักยึดได้ยึด
ไปอบรมกันใหม่ทั้งกรมขนส่งทั้งกสมก.
ต้องอันนี้คือรถร่วมไงต้องเอาไปอบรมกันใหม่เลยทั้งสองคันเลย
จัดไปนะ ครับจัดไปอย่าให้เสียนะฮะอีกหนึ่ง